อันนี้ที่จังหวัดนครพนมมีบ้านไม้ครึ่งปูนนะคะโอ้โห
เหมือนกับโดนไฟวอดทั้งหลังและมีการลุกลามไปอีกหลายหลายหลังในชุมชน
ซึ่งอยู่ติดกันและเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะคะ
สามสิบ นาทีวอดไปหลายหลังเลยทีเดียวดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ขวัญคะดูสิคะ
ไหม้หนักมากเลยนะคะคือบ้านไม้ครึ่งปูนนะคะ
กลายเป็นทะเลเพลิงแบบนี้ไฟแดงฉานเลยนะคะ
ไฟลุกไหม้และวอดไปหลายหลังด้วยทรัพย์สินชาวบ้านในครัวเรือน
โอ้โหพังเสียหายแล้วก็ยับเยินเป็นแบบตอตะโกดำหมดแบบเนี้ย
ชาวบ้านแถวนั้นต้องมีการถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ

บ้านหนวดตำบลมัดกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ไฟไหม้ลุกลามไปหลายหลังทีเดียวค่ะ

หลังที่สองเนี่ยข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็เสียหายทั้งหมด
จากนั้นก็ลามไปหลังที่๓
ตัวหลังที่สามเนี่ยก็เหมือนกับเสียหายบางส่วน
และเจ้าหน้าที่ก็มีการฉีดน้ำนะคะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

คาดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้นสายปลายเหตุของไฟไหม้

ทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว
ประกอบกับบ้านหลังที่เกิดเหตุแต่ละหลัง

นะคะในนครพนมเขาก็จะมีการสร้างบ้านด้วยไม้เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
นาทีไม่ลุกลามรวมเบ็ดเสร็จ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าห้าหลังด้วยกันนะคะ

อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อที่จะยืนยันหาสาเหตุต่อไป
ส่วนมูลค่าความเสียหายทั้งหมดในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
คาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของบ้านต้นเพลิงค่ะคุณผู้ชม
คุณโชครัศมีวัยหกสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านต้นเพลิง
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาไม่อยู่ในบ้าน
ตอนนั้นเขาออกไปข้างนอกอยู่แต่แล้วจู่ปรากฏว่ามีชาวบ้านเนี่ย
โทรศัพท์มาบอกเหมือนกับชาวบ้านเห็นว่าเฮ้ยมันมีเสียงคล้ายกับไฟฟ้ารัดวงจรดังขึ้น
บริเวณใกล้ใกล้บ้านเขาก่อนที่จะมีไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็วแบบนี้นะคะ
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
มันเกิดจากอะไรกันแน่แสดงความเสียใจกับผู้ประสบเหตุด้วยนะคะ